ทศกัณฐ์ท่านพูดไม่จริง ยัง เจรจากลับ กลอก จะมา หลอก เรา คน พากย์สำหรับการ แสดงหนังใหญ่
ถือเป็นส่วนสำคัญสำหรับการแสดงด้วยเพิ่มอรรถรสความสนุกสนานความสมจริง
และมีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าบทภาคบทเจรจาที่นำมาจากเรื่องรามเกียรติ์
ในเพลานี้ โดยคนภาคจะมีส่วนสำคัญที่ทำให้ตัวหนังมีชีวิตชีวามากขึ้น
เพราะนอกจากจะได้พันนาเกี่ยวกับความงดงามของธรรมชาติบ้านเมืองแล้ว
ขณะที่ทำการภาคผู้ภาคเองก็จะได้สอดแทรกข้อคิดคติธรรมเข้าไปในการแสดงด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน